ช่วงต้นรายการนี่ก็พูดไปเยอะแหมบอกกล่าวเล่าต่อคุณผู้ชมไปหลายอย่าง

เดี๋ยวใจเย็นตอนแรกดิฉันก็เข้าใจแบบนั้นนะ
คือขวดเปล่าทั้งหลายแหล่เนี่ยก็แยกขยะแล้วก็เอาไปทิ้ง
แต่ดิฉันไปที่หนึ่งมาค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าขยะเหล่านี้จริงมีประโยชน์แล้วก็มีค่ามากกว่านั้น

ว่าโอเคเดี๋ยวรักษาสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวกลับมาใช้ใหม่

ปกติดิฉันเอาไปขายแล้วก็ได้เงินมาคุณ
ไม่คุณคราวนี้ได้เข้าของเครื่องใช้เลย

ปิน้ำปลาน้ำยาปรับผ้านุ่มผงซักฟอกน้ำอัดลมไข่ไก่

เป็นข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เราต้องใช้ทั้งนั้นเลย
เหรอคุณสุภานีเครื่องครัวหมดพอดี

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทั้งสองคนรวมถึงคุณผู้ชม

โอเควันนี้ลงพื้นที่กันเยอะนะฮะตามคุณอริยาไปก่อนเลยครับ
คุณผู้ชมเดินทางมาก็ไกลค่ะ

แล้วอยากจะหาน้ำเย็นดื่มให้ชื่นใจซะหน่อยนะคะ
เดี๋ยวสงสัยต้องแวะหาซื้อ โอ้อย่าทิ้งนะคะ
เดี๋ยวค่ะคุณป้าอันนี้กระป๋องเปล่าขวดเปล่า
แต่ตอนนี้อยากดื่มน้ำเย็นๆ อ๋อเดี๋ยวเอาขยะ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
เหรอคะงั้นไปไปกันค่ะ อืมถึงแล้วร้านนี้เหรอคะ ร้านศูนย์บาทเดี๋ยว นะของนี่คือซื้ออะไรได้บ้างคะใน ค่ะเนี่ยร้านศูนย์บาทค่ะเนี่ย ค่ะ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะขยะเนี่ยนะคะเอามาแลกได้ค่ะในร้านสมบัติเนี่ย

ที่ต้องการแล้วมีขยะรีไซเคิลแล้วจะแลกยังไง
ต้องมาดูว่าราคารับซื้อวัสดุรีไซเคิลวันนี้เป็นยังไง
เอาขวดน้ำดื่มมา แต่จะแลกยังไงเนี่ย

เยอะเลยค่ะพี่เชิญเชิญทางด้านนี้ค่ะมาคุยกันก่อน
อยากให้ช่วยเพราะว่าสงสัยอยากถามหลายเรื่องเลย
ครับ แนะนำก่อนนะคะ นี่คือพี่ธีรธรเสนีวงศ์
ที่ปรึกษาศูนย์รีไซเคิลกลุ่มอาชีพซาเล้งนั่น
วันนี้ค่ะเอาของรีไซเคิลมา ครับ
แล้วก็มีของที่เลือกช็อปในร้านแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงต่อค่ะพี่ธรก็
จริงง่ายๆครับก็เอาขยะมา แล้วเราคัดแยก ค่ะ
เราดูว่าวันนี้ที่เอาขยะมาได้ เท่าไหร่ ค่ะ

เดินเข้าไปในร้านเลยหนึ่งร้อยบาท อ่าฮะ

ร้านเขาจะคืนเงินสดให้ ยี่สิบ บาท อ๋อ

คือถ้าเกิดเราเอาขยะมาแล้วพอมาชั่งดูแล้ว
ครับ ครับผมราคา หนึ่งร้อยได้เป็นคูปองมาละ

ซื้อไม่ถึงจะทอนเป็นเงินสด ใช่แต่ถ้า

โอ้โหดูขยะมีมูลค่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ

เมื่อกี้เห็นแล้ว น่าจะน่าจะ พอแลกอยู่ได้ไหมใช่ครับ น่าจะอยู่ไม่อยู่ประมาณสัก ไม่เกินสิบห้าบาท

อ๋อคือต้องเพิ่มเงินใช่ไหมคะทีนี้แต่ละประเภทขยะต่างๆที่เรานำนำมา
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ยังไง อ๋อจะจะมี

อืม ป้ายอันนี้ ที่อ่านอยู่นั่นใช่ไหมคะ?อ่ามี ป้ายบอก

ประเภทเลยครับว่าพลาสติก เพทโลเท่าไหร่ อ่าฮะ
ป๋องโลเท่าไหร่กล่องนมโลเท่าไหร่

ทรดูป้ายแล้วนึกว่าป้ายที่ร้านทอง

อ๋อก็คือดูราคา ที่เรานำ ไป ราคา ใช่

ครับผมอย่างอย่างวันนี้เนี่ยพอเอาขวดน้ำมา

อย่างขวดน้ำพลาสติกใส

ต่อหนึ่งโลนะครับ อย่างนี้ก็ต้องแบกมาแบบเยอะๆ

เพราะว่าชาวบ้านมาปั๊บวันนี้เขามาก็พอประมาณ
พอมาเสร็จเรียบร้อยเสร็จเขาออกไปก็เป็นขยะ

ครับ ขยะประเภทไหนที่แลกเป็นเงินได้ดีที่สุด
ก็เป็นอ่า เป็นกระป๋องมีเนียมครับ แล้วก็ได้มูลค่า สูงสุดกระป๋
พวกกระป๋องน้ำดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลม
ที่เป็นใช่ใช่แม้แต่ขวา

เกิดสมมุติว่าที่บ้านมีพวกแบบ
ขยะที่เป็นพวกขยะเปียกแบบนี้

แลกไม่ได้ครับแต่เรามีโครงการหนึ่งนะครับ
ที่สามารถเอาขยะเปียกเนี่ยไปทำเรื่องของสวนผักคนเมือง อ๋
แสดงว่าถ้าเกิดว่ามาที่ชุมชนอ่อนนุช สิบสี่ ไร่

ถึงแม้ว่าจะแลกที่ร้านศูนย์บาทไม่ได้
แต่ก็ใช้ในโครงการอื่นๆได้แน่นอน

อย่างร้านศูนย์บาทอะไรบ้างที่เราไม่รับคะ

ครับพวกถ่านพวกที่เป็นอันตราย ใช่ครับ ขยะอันตราย
ตรงนี้คือไม่รับแร่ ไม่รับแร่ครับแล้วก็เราส่งให้กทม.
เขามีหลักเกณฑ์ว่าเราจะเลือกซื้อของอะไรมาให้ลูกค้าเราได้จับจ่าย ที่

เช่นข้าวสารน้ำมันพืชนะก็มาม่า ไข่ไก่เป็นหลักไข่ไก่เป็น หลักนะครับ ค่ะ อ๋อของกิน
ของเจ้าทำของชีของใช้ทั้งหมดเลยครับผม
ทีนี้คำถามว่าถ้าไม่มีเงินล่ะเราจะแก้ปัญหาปัญหายังไง

นะเราใช่ เราต้องต้องเราได้เราจะแก้ปัญหาตัวเรายังไงแล้วสุดท้ายเราต้องแลกมาด้วยเงินทั้งนั้นเลย นะ ค่ะ

เขาว่าเราเป็นคนแปลกบ้างดูไม่เหมือนคนอื่นบ้าง
ใช่ ไม่ท้อครับเพราะสิ่งที่เขาว่าเรานะ ไม่ท้อเหรอคะ
เป็นสิ่งที่ให้เราต้องมีมานะทำงานต่อ

อย่างนี้แฟนคลับนี่คือมีอยู่เพียบเลย

แต่ว่าคำพูดเหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา

ที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินเสียงตอบรับมาเป็นยังไงบ้างคะ?

ก็สิบกว่าปีก็ถือว่าก็เยอะแยะไปหมด

มีครับต่างประเทศมาเต็มจะห้าสิบประเทศเยาวชนมาหมดเลย

อย่างน้อยๆวันนี้เราภูมิใจว่าหลายๆพื้นที่เอาไปทำนะครับ
เช่นที่ควนโดนจังหวัดสตูลก็มี
โอ้โฮ ราชภัฏที่อุดรก็มี

และมหาลัยแม่โจ้ก็มี นะครับอือหือ

ด้านนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน ครับผมโอเคค่ะตามมาดูกันเลยนะคะ
ครับก็ร่มรื่นเพราะว่าตอนเกือบสิบกว่าปีต้นต้น
ไม้ปลูกนะครับแล้ว อันนี้บ่อปลาครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นน้องๆเวลา อย่างอันนี้อันนี้นี่คือเป็น
เขาเลิกเรียน ไม่ใช่ฮะเขามาเรียนกันเองสอนกันเอง คนที่เขามาเรียนนี่ก็เหมือนมาเรียนพิเศษ
เพราะว่าบางทีเขาครูให้การบ้านมา อยู่ที่บ้าน อาจจะ ก็แบบ มาอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำการบ้านมาอยู่ที่นี่ก็ช่วยช่วยๆกัน
เขาก็มาที่นี่ครับนะครับ
คุณผู้ชมคะแดดร่มลมตกเราก็เดินข้ามจากร้านศูนย์บาทเข้ามาฝั่งนี้ สวนผักคนเมือง สวนผักนี้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ธร ครับ ครับ เอ่อเก้าสิบสอง
ตารางวา ครับผม เก้าสิบสอง ตารางวาไม่ได้ใหญ่มากแต่เรื่องผักนี่เพียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็มีตั้งแต่คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งมะตูมแขก ผักขี้เหล็ก โอ้

อ๋อต้องเอาเอาขยะมาชิ้นสองชิ้นก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเอาไปพอดีทาน เอาไปเป็นหลายๆโลจะเอาไปขายต่อที่ตลาด ก็ได้ได้ พอดีกระทานที่บ้าน

คนที่จะมาเอาผักโดยการแลกกับขยะเนี่ยนะคะ

เป็นใครก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องต้องเป็นสมาชิก
เป็นใครก็ได้กับคนในชุมชนข้างนอกก็ได้
เอาเอาผักมาเอาเอาขยะมาแลกมะนาวก็ได้

ที่ผ่านมานี่มีคนเข้ามาเยอะไหมคะที่นี่ ก็

มาดูงานมาเรียนรู้แล้วก็มีการบอกต่อกันเนาะ

ทีนี้ชื่อคำว่าสวนผักคนเมือง
เข้ามาแล้วเนี่ยดูดูแล้วเหมือนจะไม่ได้มีแค่สวนผักนะคะคุณผู้ชม
เราเห็นมีบ่อ ปลาแล้วมี ทางด้านหลัง ด้วยมีหมู บ่อปลามี หมู

หมูป่าเรามีหมูป่ามีหมูป่ามีเป็ด มีปลา

ก็ครั้งแรกนี่ลงไปว่า สองพัน

เล็กๆนะสองพันตัว ก็ก็โต แล้วทีนี้พอมันโตขึ้นทำไงต่อ

แล้วอย่างพวกเป็ดหมูพวกนี้ค่ะ ถ้าถ้าหมูเนี่ยอ่า
ตัวตัวหมูเองเนี่ยเราเลี้ยงเพื่อเอามูลมูลมูลของเขาอะ

แต่ถ้าเขาเกิดลูกเกิดอะไรถ้าถ้าถ้าใครที่ที่ทำเหมือนผมเนี่ยนะ

เอาไปทำพัฒนาแบบที่เราทำอย่างนี้ได้
คือจริงว่าทั้งหมูทั้งเป็ดคือไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อทานเนื้อ

อย่างที่บอกว่าเราต้องเสียเงินอะไรเพิ่มเติมไหม

สองบ่อน้ำพองบ่อนี้เราจะดูดออกมาเพื่อเพื่อรดน้ำต้นไม้ครับผม

เมล็ดพันธุ์ต่างต้องไปซื้อเขา
ครับ ได้ฟังแนวคิดดีๆแบบนี้แล้ว

เรื่องของขยะเอ่ยรวมถึงเรื่องตรงนี้ด้วย
เนี่ยถามถ้าคุณผู้ชมที่ชมรายการรถปลดทุกข์อยู่ตอนนี้
สนใจเรื่องของแนวคิดอยากจะมาศึกษาดูงาน
หรืออยากจะเอาแนวคิดต่างๆแบบนี้

ก็ช่วงแรกนะครับถ้าติดต่อมานะครับ
แล้วก็ทางทิปเอ็มเซ่ซึ่งเขาจะมีพื้นที่การอบรมนะครับ ค่ะอื
พออบรมเรื่องรู้การเรียนรู้ขยะทั้งหมดแล้ว

แล้วพอเรียนรู้ทั้งหมดแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เอากลับไปทำนะครับ
เพื่อเพื่อช่วยโลกเรานี่แหละโลกใบหนึ่งนะครับลดลดปริมาณก๊าซต่างๆ

ไม่ว่าจะเป็นร้านศูนย์บาทหรือว่าสวนผักคนเมือง
พี่ทอนเราเห็นแนวคิดที่มีขยะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบชีวิตคนเรากับขยะ
พี่ธรว่ามันเหมือนหรือว่ามันต่างกันยังไงคะ เอ่อจ
จริงแล้วขยะนะก็ต่างกันครับ

นอกจากไม่มีชีวิตแล้วเราสามารถ
ของที่เสียแล้วเนี่ยนะของที่สกปรกแล้วนะ
มันสามารถทำให้มันมีคุณค่าได้นะครับ
แล้วก็ชีวิตของคนเราเนี่ยก็อย่าท้อนะครับ ค่ะ

คุณก็ไม่ต่างกับ ขยะที่ที่ทิ้งขว้างออกไปนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมที่ชมรายการรถปลดทุกข์อยู่ตอนนี้
อยากที่จะรู้ว่า เอ๊ะ มีรายละเอียดอย่างไร
หรือว่าอยากได้แนวคิดดีๆแบบนี้จากพี่ธร
จะสามารถติดต่อได้ยังไงบ้าง

มีท่านอาจารย์สุเมธซึ่งเป็นประธานอยู่ นะครับ ค่ะ
แล้วก็มี ทางมีทางมือทางแล้วก็ทางทิปเอ็มเซ่นะครับ

พออบรมเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มามาดูงานที่นี่

แหมมาดูแบบนี้ไม่ใช่ดูอย่างเดียว
ต้องกลับไปแล้วก็ทำให้มันเป็นจริงด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
วันนี้นะคะขอบคุณพี่ทอนมากที่มาร่วมพูดคุยกับเรา
ทำให้เราได้แนวคิดแล้วก็ได้แรงบันดาลใจ
ทำให้เราได้รู้ด้วยว่าที่ชุมชนแห่งนี้

ยังมีกิจกรรมดีๆจากผู้ชายคนนี้
รวมถึงจากคนในชุมชนที่เป็นพลัง

ขอบคุณพี่ทอนมากค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรถปลดทุกข์กันต่อค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป